ทนายรณรงค์แก้วเพชรโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
มีผู้ปกครองเด็กชั้นอนุบาลสองโรงเรียนเอกชนราคาแพง
เล่าบอกว่า ลูกล้มในห้องเรียนนะครับก่อนกลับมาบ้านเนี่ยนะฮะเกิดเหตุ
ส่วนกล้องในห้องเรียนกลับบังเอิญเสียในวันเกิดเหตุ
สอบถามโรงเรียนรีบให้ค่าทำศพ สองหมื่น บาท
ล่าสุดนายพาณิชย์อายุสามสิบสามปีและนางสาวนภาพรอายุยี่สิบหกปี
พ่อกับแม่ของเด็กชายอายุสี่ขวบ
นำหลักฐานเข้าพบทนายรณรงค์ครับเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
แล้วขอให้ตรวจสอบกรณีนี้
แม่ของหนูน้อยลำดับเหตุการณ์บอกว่ายี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
พาลูกไปส่งที่โรงเรียนเสร็จปั๊บ

พ่อสามีก็คือคุณปู่ใช่ไหม

ซึ่งโรงเรียนแจ้งว่าลูกหกล้มขณะเหลาดินสอ
น้องบ่นว่าเจ็บแก้มเจ็บแก้มปู่ก็ให้กินยาแล้วนอน
พอเธอกับสามีกลับมาบ้านเห็นลูกยังนอนสมอยู่แล้วบ่นเจ็บแก้ม
สามีก็ให้ลูกกินนมเพื่อให้นอนพัก
แต่ลูกอาเจียนครับนะฮะลูกอาเจียนครับกระทั่งสามทุ่ม
สามีเห็นลูกหน้าซีดน้ำลายไหลออกปาก
รีบพาส่งโรงพยาบาลไม่ทันซะแล้วฮะ
คุณหมอแจ้งว่าลูกคุณเสียชีวิตซะแล้วนะ
ผลชนสูตรพบมีเลือดออกนะฮะเหนือเยื่อหุ้มสมอง
จนวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนตัดสินใจไปที่โรงเรียนเพื่อขอดูกล้องหน่อย
ทางโรงเรียนบอกกล้องเสียครับแล้วก็จ่ายเงินทำบุญศพกับของลูกชายเนี่ยมา สองหมื่น บาทฮะ
ฟังว่าน้องอะไปเหลาสีแล้วก็ล้มกลับมาลงสะดุดกระเป๋าหัวฟาดแม่
ถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างล้มเยอะไหมคะเป็นอะไรไหมเขาก็จะ
ว่าน้องอะปกติน้องจะเป็นคนที่แบบว่าร้องง่ายหายเร็วแต่คราวนี้น้อง
ไม่หยุดเลยน้องร้องเจ็บ ตั้งแต่แรกคือคุณครูบอกเลยใช่ไหมคะว่าไม่เห็นตอนล้มตั้งแต่แรก วันที่

ตอนที่น้องล้มไปแล้วอะไรอย่างนี้ความจริงใจยังมีให้ไม่ได้เลยพูดจริง

เช่นเดียวกับพ่อของน้องยอมรับว่าข้องใจสาเหตุการเสียชีวิต

ตอนสามโมงเขาก็บอกว่าโรงเรียนไม่มีหน้าที่ที่จะเอาไปโดยพลการเหมือนต้องขออนุญาตผู้ปกครองก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นมีครูโทรติดต่อมาเลย
น่าจะโทรมาตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าโรงเรียนมัน
เด็กนักเรียนเยอะกำลังใกล้เลิกเรียนเขาก็ยุ่งอยู่
ไม่มีเวลาเลยครับ แต่เขาก็บอกมันไม่มีกฎของกระทรวง
ไหนที่ให้เอาเด็กออกนอกโรงเรียนไปหาหมอเองอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับประเด็นที่น้องล้มก่อนเสียชีวิต
ทำให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวศออกมาโพสต์เฟซบุ๊ค
แสดงความเห็นเช่นกันคุณหมอวีรศักดิ์จรัสชัยศรี
คณะแพทยศาสตร์มสวโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
หกล้มศีรษะกระแทกพื้นอาจเกิดภาวะเลือดออก
เหนือเยื่อหุ้มสมองชั้นนอกหากพบบางรายอาจเสียชีวิต
ตำแหน่งที่เกิดบ่อยก็คือบริเวณขมับซึ่งมีความบอบบาง
จึงฝากถึงผู้ที่ต้องดูแลเด็กควรมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ
หากพบเห็นกรณีดังกล่าวควรรีบส่งโรงพยาบาล
ไม่ควรรอจนกว่าจะเกิดอาการรุนแรงอาจจะไม่ทันเวลา
ล่าสุดทนายรณรงค์นะครับเข้าพบท่านผู้กำกับการสนภาษีเจริญระบุว่า
สั่งตรวจสอบแล้วกล้องวงจรปิดทั้งหมดของโรงเรียน
โดยนำไปมอบให้พอถอถอดข้อมูลหากพบว่าเป็นการกระทำโดยประมาท
จะต้องดำเนินการตามกฎหมายฮะ ค่ะคุณผู้ชมคะผ่านไปแล้วกับ